คุณผู้ชมฮะถ้าเราติดตามการเมืองเราจะตื่นเต้นไปตามนั้นนะคุณนะ
บางทีเหมือนเกมการเมืองหรือเปล่าใครวางหมากไว้หรือเปล่า
แผนการเขาไว้หรือเปล่าหรือว่าที่ทำทำกันอยู่
เข้าทางใครอะไรต่อหรือเปล่าพูดถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาก่อนนะฮะ
จะไปยังไงต่อนะฮะฟังอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในการวิเคราะห์เรื่องนี้
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มาจนถึงเที่ยงวันนี้ สถานการณ์การเมือง
ว่าด้วยการเลือกตำแหน่งประธานสภา แล้วต่อไปถึง การตั้งรัฐบาล
ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยครับ มันมีทางเลือกเป็นทางสองแพร่งเท่านั้นล่ะ
ซึ่งสองพักต้องกำหนดเอาเองว่าจะเอายังไง เพื่อไทยกับก้าวไกล
เรื่องนี้อย่าไปโทษคนอื่น ต้องโทษตัวเองเพื่อไทยกับก้าวไกล
ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทางสองแพร่งมีสองทาง
หนึ่ง ยังเดินกันต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกประธานสภา
หรือ จับมือกันตั้งรัฐบาลและคุณพิธาเป็นนายก
ทางเลือกที่ทางที่สอง น่าจะไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
คือวงแตก ทั้งสองแพร่งนี้อย่างที่ผมบอกว่า
พวกคุณสองพัก เลือกได้ว่าจะไปแพร่งไหน
ฝ่ายประชาชน ที่เขาเลือกสองพรรคนี้มาคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
เขาช่วยอะไรไม่ได้หรอก มันมีสองประโยค
ที่เขาบอกว่าประชาชนเลือกพวกคุณมา
พวกคุณเลือกทางเดินกันเอาเอง

ประชาชนจะบอกว่าประชาชนไว้ใจพวกคุณ
แต่ทำไมพวกคุณไม่ไว้ใจกันเอง แล้วพอไม่ไว้ใจกันเอง
มันเป็นต้นเหตุที่จะนำไปเกิดสภาพ ถูกหวยแต่ขึ้นเงินไม่ได้
ชนะแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ แล้วถึงจะสยบปัญหา
ตกลงตำแหน่งประธานสภากันได้ที่จะคุยกันในวันที่สอง
เนี่ย แล้วตั้งรัฐบาลได้พิธาเป็นนายกได้
แต่ในทางยาวเนี่ย คุณจะทำงานร่วมกันได้ราบรื่นเหรอ
เพราะไม่ทันไร พวกคุณก็ตกอยู่ในเกมสร้างภาพ
หาคะแนนนิยมปกป้องตัวเอง เพราะว่ารู้ว่าโลกยุคนี้ภาพลักษณ์
จากโลกออนไลน์ มันสร้างคะแนนนิยมได้
การสร้างภาพสร้างคะแนนนิยมแน่นอนมันก็ต้องสร้างให้ฝ่ายตัวเองเป็นพระเอก
เป็นสุภาพบุรุษ เป็นฝ่ายที่น่าจะได้รับความเห็นใจ
แล้วมันส่งผลนะอีกฝ่ายหนึ่งกลาย กลายเป็นคนเกเร
เป็นผู้ก่อปัญหาเป็นผู้มีปัญหา ไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ย
มันอาจจะได้ผลในการรักษาคะแนนนิยมแต่เสียความเป็นผู้ใหญ่ครับ
เออโบราณเขาใช้คำคำนี้ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
กับการมีวุฒิภาวะ ใกล้เคียงกัน แต่ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
เขาจะรู้โดยโดยปริยายว่า อะไรควรทำ
อะไรไม่ควรทำ ทำแล้วไม่ผิดแต่ไม่ควรทำ
เสียความเป็นผู้ใหญ่ เช่นกรณีที่พรรคก้าวไกล
ปล่อยชื่อประธานสภาจากพรรคออกมาว่าเป็นคุณประดิพัทธ์สันติพาดา
ในช่วงที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มในการนัดหมายเจรจา
เรื่องตำแหน่งประธานสภา นั่นแหละ ไม่เป็นผู้ใหญ่
คุณอดีศรเพียงเกต จากเพื่อไทยจึงอบรมมาว่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าลักไก่ ไร้มารยาท
จู่มาเสนอชื่อนายประดิพัฒน์เป็นประธานสภาถือว่าออฟไซด์
ต้องถามว่ามีมารยาทและจิตสำนึกไหม
เพราะยังไม่มีข้อตกลงว่าตำแหน่งประธานสภาจะเป็นของพักใด
นี่ ฟาดกันไปฟาดกันมาผ่านสื่อแบบนี้
มันก็ยิ่งทำให้ช่องว่าง ของความไม่เข้าใจกันห่างออกไปอีก
มันเสมือนมือข้างหนึ่งพยายามจะกอดคอกันไว้ให้แน่น
แต่มืออีกข้างหนึ่งอ้อมข้างหลังแล้วไปตบหัวกัน
เรื่องแบบนี้เนี่ย ประชาชน คนที่อยู่กันคนละฝั่ง
เขาก็ยิ้ม รอวันวงแตก รอวันพลิกคั่ว
แต่ฝ่ายที่เลือกสองพรรคนี้เข้ามาเขาจะถามว่า พวกคุณเล่นอะไรกันครับ
คนที่เป็นคอการเมืองเนี่ย เขาวิเคราะห์ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
มันเป็นเรื่องของ การเล่นการเมืองเพื่ออนาคต
เพราะการเมืองวันนี้มันส่งผลต่อการเมืองในอนาคต
มันอะไรล่ะก็การเมืองระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลไง
สองพักนี้ ในอนาคตอีกสี่ปี ก็จะต้องแข่งขันกันเองว่า
ใครจะได้ชนะ เป็นที่หนึ่งตั้งรัฐบาล
ใครจะได้สอสอมากกว่ากัน
ฉะนั้นการเดินเกงต่างแต่ละก้าวย่างเนี่ย
มันไม่ใช่เดินเกมเพื่อวันนี้

เพื่อวันหน้า เพื่ออนาคต
ก็อย่างนี้แหละอะไรที่มันควรจะจบง่าย

เพราะแต่ละก้าวย่างที่เดิน
คำนึงถึงวันหน้า
มากกว่าที่จะคำนึงเฉพาะวันนี้
ผมเคยย้ำว่านี่เป็นผลพวง
จากการตั้งรัฐบาลเอาชนะที่หนึ่ง
กับชนะที่สองมารวมกัน
หนึ่งบวกสอง มันไม่เคยมีปัญหามาก่อน

หนึ่งกับสองไม่เคยมีไม่ไม่เคยรวมกันมาก่อน
เคยมีแต่ว่าหนึ่งกับสอง
ใครรวมเสียงได้มากกว่าก็เป็นรัฐบาล
อีกพักหนึ่งไปเป็นฝ่ายค้านอยู่ฝ่ายตรวจสอบ
แล้วสี่ปีข้างหน้า มาสู้กันใหม่
ไอ้การเมืองแบบอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ต้องมาแข่งเรื่องประธานสภา
เพราะรู้กันโดยปริยายแล้วว่า
พักอันดับหนึ่ง ควรจะได้
หรือพรรคอันดับสองควรจะได้

แต่คราวนี้หนึ่งกับสองกำลังจะเป็นรัฐบาลร่วมกัน
อะไรอะไรที่มันไม่เคยเกิดมันก็เกิด
ตำแหน่งที่ควรจะเป็นไปโดยปริยาย
ตำแหน่งประธานสภาก็ต้องมาลุ้นมาแข่งกัน
การเมืองมันถูกบีบด้วยความจำเป็น
ที่ถูกออกแบบมาแบบนี้

มันแก้ได้โดยต้องแก้รัฐมนูล
ให้มันเป็นไปตามคันลองประชาธิปไตยมากกว่าฉบับนี้

แล้วปรากฏการณ์ครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนว่า
การตั้งรัฐบาลแบบหนึ่งบวกสองเนี่ย

โดยเฉพาะหนึ่งกับสองที่มีคะแนนห่างกันไม่มากแบบนี้
จับมือตั้งกันมันก็จะมีปัญหาไม่จบสิ้น
มันผิดธรรมชาติทางการเมือง
สุดท้าย มาถึงวันนี้ถามว่าทางออก
ที่จะทำให้สถานการณ์ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ยังมีความหวังที่จะ ร่วมมือกันได้ไหม

ผมอยากให้ฟังข้อเสนอแนะของคนคนนี้
คือเสนอแนะให้ปรับแนวคิดครับ
ท่านเสนอว่า นี่
ในสถานการณ์อย่างนี้นะ
ให้การตั้งรัฐบาลแปดพรรคเดินหน้าไปได้เนี่ย ต้องมีฝ่ายที่ยอมถอย
พรรคไหนยอมถอยพรรคนั้นจะกลายเป็นผู้เสียสละ จะมีภาพของการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่
ประชาชนที่เชียร์ให้ตั้งรัฐบาลจะได้ชื่นชมพรรคที่ยอมเสียสละ อย่าไปมองว่าการถอยเป็นการเพลี่ยงพล้ำ
การถอยเป็นการพ่ายแพ้ทางการเมืองแต่ให้มองว่า คนที่ถอยคือผู้เสียสละ ที่ควรได้รับการชื่นชม
นี่ความคิดของอาจารย์วันนอร์ซึ่งผมเห็นด้วย
ผมคิดว่านี่เป็นข้อเสนอแนะ ที่พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย ควรจะไปตั้งหลักคิด
แล้วจะปิดท้ายด้วยคำถามว่า พวกคุณจะเอาชนะเพื่อนำไปสู่วงแตก
หรือ พวกคุณจะยอมถอยเพื่อเสียสละให้เดินหน้ากันไปได้แบบวินวิน
ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ